ทุกคนนับถอยหลังกันอย่างใจจดใจจ่อบอกพรุ่งนี้จะได้รู้แล้ว

เขียนมงเขียนมือด้วยเหรอพี่อุ๋ย ก็วันนี้ผมได้คุยกับอาจารย์ปรเมศ แล้วก็หมอปลาด้วยในเปิดปากกับภาคภูมิเนี่ย อาจารย์ปรเมศบอกว่าก็ก็เป็นเหตุผลที่ที่ทำให้เลื่อนได้นะ ถ้าฟังจากเหตุผลของศาลนะ ศาลท่านบอกว่ายังไงนะ เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังอีกทีก็แล้วกัน ค่ะ อืม ค่ะ เดี๋ยวเล่าให้ฟังอีกทีนึงนะคะแต่ว่าแน่นอนแหละเราก็ไปเกาะติดทั้งฝั่งบ้านกกอกเนาะ
คุณพ่อคุณแม่น้องชมพู่ครอบครัวน้องชมพู่แล้วก็ที่สกลนครนะคะ
บ้านลุงพลป้าแตนด้วยจริงเมื่อวานที่เขามีการทำบุญออกพรรษากัน
ลุงพลป้าแตนก็โอ้ขอบคงขอบคุณชาวบ้านที่สกลนครที่ให้กำลังใจ
เขาบอกเขาไม่กังวลหรอกเรื่องคดีวันนี้พี่ติก็ยังเกาะติดอยู่ที่นั่นแหละค่ะ
ก็ติดความเคลื่อนไหวลุงพลกับป้าแตนอยู่นะคะที่วังปู่ปาริจิต
ที่อำเภอวานอนนิวาสจังหวัดสกลนคร ลุงพลป้าแตนก็ใช้ชีวิตตามปกติ
ก็ยังวันก่อนทำความสะอาดพระพรมขัดพระพรมวันนี้ทาสีแล้วนะคะ
เสร็จเรียบร้อยลุงพลกับป้าแตนบอกว่ากรณีที่สารเลื่อนมาตัดสินเนี่ย
เชื่อว่าการที่สารเลื่อนอ่านคำพิพากษาคงไม่เกี่ยวกับที่มีนางรำมารำบูชา
ขอพรปู่ปาริจิตให้ลุงพลป้าแตนเมื่อวานหรอก ถึงแม้ว่าศาลจะเลื่อนอ่านคำพิพากษา
แต่ก็จะยังไปตามนัดอยู่ดีนั่นแหละเพราะก็มีการคุยกับทนายแล้ว
ตอนนี้ยังไม่ได้รับแจ้งอย่างเป็นทางการว่าจะมีการเลื่อนฟังคำพิพากษาจริงหรือเปล่า
ซึ่งตามขั้นตอนยังไงก็ต้องไปฟังศาลวันพรุ่งนี้ก่อนก็ไม่ได้กังวลอะไร
รอวันที่ศาลจะอ่านคำพิพากษามานานแล้ว ถ้าหากว่าศาลเลื่อนจริง
ก็อยากจะรู้ว่าเลื่อนไปเมื่อไหร่และเพราะเหตุผลอะไร
จะได้วางแผนชีวิตถูกเพราะตั้งใจว่าอยากจะไปเที่ยวประเทศลาว
ไปไหว้พระขอพรตามรอยพญานาคและถ้าพรุ่งนี้สารเลื่อน
ก็จะรีบกลับมาที่บ้านสกลนครเพราะมี เอฟ ซี เตรียมทำพิธีบายสี
แล้วก็ผูกแขนเอาไว้ให้แล้วค่ะ หน้าที่เราคือไปรับฟัง
จะเป็นออกมารูปแบบไหนจะเลื่อนหรือว่าจะฟังคำตัดสิน
อะไรอย่างเงี้ยเราก็คือเข้าไปนั่งรอรับฟัง
พร้อมน้อมรับทุกอย่าง ถ้าพรุ่งนี้เลื่อนใช่ไหมล่ะ
กลับมาที่นาเพราะว่า เอฟ ซี เพื่อนจะ ผูกแขนแล้วก็ เตรียม
ส่วนในอนาคตไม่ว่าสารจะมีคำสั่งหรือคำพิพากษายังไง
แตนบอกว่าพร้อมน้อมรับในคำสั่งสาร
ลุงพลก็บอกแบบนั้นเหมือนกันเราก็ถามว่า

แม่น้องชมพู่ซึ่งก็คือน้องสาวป้าแตนเนาะ

ไม่ติดใจเลยเพราะยังไงก็ญาติกันพี่น้องกัน

ก็เราเป็นญาติกันไปให้มองหน้ากันเป็นไปไม่ได้

เห็นหน้ากันอะเห็นแต่ได้คุยกันไหม

อ่านคำพิพากษาแล้วทำไมต้องไปศาลกัน ค่ะ

สารท่านจะนัดครั้งต่อไปเนี่ย

เพราะวันนี้ที่ศาลจังหวัดมุกดาหารท่าน
ได้แจ้งผ่านสื่อมวลชนนะครับ

ได้ขอเลื่อนการอ่านคำพิพากษา

ที่เป็นป้าแล้วก็ลุงเขยของน้องชมพู่
นะครับ ลุงพลก็

มีความผิดฆ่าผู้อื่นตายโดยเจตนา

ดูแลโดยปราศจากเหตุอันควรทอดทิ้งเด็กอายุไม่เกินเก้าปีนะฮะ
เป็นเหตุให้เด็กถึงแก่ความตายแล้วก็ร่วมกันกระทำใด
แก่ศพหรือว่าสภาพแวดล้อมก่อนการชนสูตรพลิกศพเสร็จสิ้น
แตนก็จะโดนข้อหาเดียวนะฮะในข้อหาที่สี่ที่เหมือนกับลุงพล
เป็นจำเลยสองคนนะครับในคดีนี้นะฮะสามปีห้าเดือนนะ ตั้งแต่เกิดเหตุนะครับ
พรุ่งนี้เนี่ยสารเลื่อนโดยสารท่านแจ้งบอกว่ากำหนดเดิม
ในการอ่านคำพิพากษาวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม หก
คือพรุ่งนี้เนี่ยตอนสิบนาฬิกาเป็นคำพิพากษาสารชั้นต้นเนี่ยนะฮะ
ขอเลื่อนไปเป็นปลายเดือนธันวาคม
ของสำนักงานอธิบดีผู้พิพากษาภาคสี่ยังไม่แล้วเสร็จ
จึงขอให้เลื่อนการอ่านคำพิพากษาไปเป็นปลายเดือนธันวาคมหกหก
ตามวันว่างของคู่ความ
แต่เดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ยคู่ความคือโจทย์และจำเลยเนี่ยต้องไปสารก่อน
เพื่อไปฟังว่าท่านเนี่ยจะนัดมาอีกทีเนี่ยวันไหน
คืออาจารย์ปรเมฆอินทรชุมนุมนะฮะท่านเป็นอัยการเนี่ยนะฮะท่านบอกว่า
ถ้าเป็นคดีสำคัญเนี่ยเมื่อผู้พิพากษาท่านร่างคำพิพากษาเสร็จ

อืมอ่าเพราะว่าถ้าเกิดพิมพ์เนี่ยเดี๋ยวมันคำพิพากษาหลุด
แต่พอเป็นคดีสำคัญเนี่ยทางอ่าอธิบดีผู้พิพากษาอ่า
แล้วท่านจะดูสำนวนด้วยสำนวนการสืบพยานมาในชั้นศาลทั้งฝ่ายโจทย์และจำเลย

ก็เลยทำให้ต้องมีการเลื่อนออกไปเป็นปลายเดือนธันวาคม
แล้วเดี๋ยวรอฟังอีกทีว่าจะนัดฟังคำพิพากษาวันไหนนะครับ
แม่ของน้องชมพู่นะฮะคุณแม่สาวิตรีวงศรีชานะครับบอกว่าแม้สารจะเลื่อนนะฮะ
แต่ตัวแม่ก็ไม่ได้กังวลใจเพราะนี่คือการเลื่อนอ่านคำพิพากษา
ไม่ได้บอกว่ายกฟ้อง นี่คือเลื่อนนะฮะที่สำคัญคือเรื่องนี้เป็นการต่อสู้คดีกันมาสามปีกว่านะครับ
มีการสืบพยานในชั้นศาลนานเป็นปีเช่นกัน
ที่อาจจะเข้าใจผิดว่าการที่สารเลื่อนอ่านคำพิพากษานั้นเนี่ย
จะทำให้น้องชมพู่ไม่ได้รับความเป็นธรรม
แม่อยากให้เข้าใจว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นกระบวนการยุติธรรมของศาล
ที่ต้องมีความละเอียดรอบครอบเพราะคดีของน้องชมพู่
เป็นคดีที่สังคมให้ความสนใจ
แม้ทางครอบครัวจะใช้เวลารอมานานกว่าสามปี
แล้วก็ตั้งตารอว่าวันพรุ่งนี้เนี่ยจะทวงคืนความยุติธรรมให้กับน้องได้
แต่เมื่อมีการเลื่อนออกไปแม่บอกแม่ก็ไม่ได้ผิดหวัง
แม่ก็จะรออย่างมีความหวังเหมือนเดิม
เชื่อว่าสุดท้ายแล้วจะสามารถทวงคืนความยุติธรรม
และเอาผิดกับคนร้ายที่ทำร้ายน้องชมพู่ได้อย่างแน่นอน ไม่กังวลนะคือศาลเลื่อนไม่ได้หมายถึงว่าเป็นไม่ไม่ได้หมายถึงว่า
ผลการตัดสินออกมาว่าศาลยกอะค่ะศาลเลื่อนคือเลื่อนอ่านคำพิพากษานี่แม่เข้าใจหมดเลยมันต้องมีเหตุผลอยู่แล้วที่สมควรอยู่แล้วว่าจะต้องเลื่อนเพราะอะไรช้าเพราะอะไรแม่เข้าใจว่าต้องมีเหตุผลที่สมควรมากอยู่ในเมื่อเราเชื่อมั่นกระบวนการยุติธรรมเชื่อมั่นในหลักฐานแล้ว

แปลว่าตอนนี้ไม่ได้มีความกังวลอะไรเลย
ไม่ว่า คำตัดสินของศาลจะออกมาในรูปแบบไหนยังไงก็คือ
อันนั้นเรื่องคำตัดสินของศาลแม่ยังยืนยันคำเดิมค่ะ
ว่าแม่ก็เคารพศาลมันยังมีสารอุทธรณ์สารดีกาให้ได้สู้กันอีก
แน่นอนว่าเรายังคงติดตามกันอยู่นะคะ เพราะว่ากกอก The Series ของเรามี หก ตอนใช่ไหมคะ เปิดไป ห้า ตอนแล้วไล่เรียงตั้งแต่ว่าน้องชมพู่หายไป ได้ยังไง จนกระทั่งถูกพบเป็นศพ จนกระทั่งมีการไล่เรียงกันว่าการตามหา เปิดตัวละครในครอบครัวต่างๆ ครับ อืม
การสาบานเปิดคำสาบานจนกระทั่งในที่สุดตำรวจใช้เวลานานมากนะคะในการสรุปสำนวนคดีแล้วออกหมายจับลุงพล
ที่มาที่ไปในการออกหมายจับครั้งนี้เป็นยังไง